ข่าวนี้มันกลายเป็นเคสหายากระดับโลกเลยค่ะคุณผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหมหมอบอกว่าคนไข้ผู้หญิงวัยกลางคนแล้วก็มาปรึกษา
บอกว่าเนี่ยมันรู้สึกเจ็บตรงคอเหมือนมีกล้างปลาแทงอยู่ติดคออยู่
แต่เธอก็งงนะว่าเอ๊ะคุณหมอคะไม่ได้ไปกินปลามาเลย

ทีนี้หมอบอกให้อ้าปากกว้างค่ะเธอก็อ้าปากกว้าง
พอหมอส่องไปดูเท่านั้นแหละเอ๊ะมันอะไรเนี่ย

มดหรือเปล่า แต่ทำไมมันตัวใหญ่จังอะ ใช่
เป็นมดตัวใหญ่มากมันไม่ใช่กล้างปลาคุณผู้ชม
แล้วดูภาพที่คุณหมอเขาวาดสิคุณเห็นไหมตรงลิ้นไก่อะ
ตรงเนี้ย ตรงกลางอะพออ้าปากปุ๊บจะเห็นตรงกลางปาก มดอะมันกัดอยู่ตรงลิ้นไก่อะ โอ้โห
แต่ถามว่ามดมันตายหรือยังจริงมดตายแล้วนะคะ
แต่ว่าเขี้ยวมันยังฝังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
น่ากลัวจัง แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะคุณหมอก็งง
คนไข้เองก็งงถึงขั้นต้องแชร์เรื่องนี้
คุณหมอประจำโรงพยาบาลมหาสารคามเขาก็โพสต์ไว้ค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคนไข้หมอเป็นผู้หญิงวัยกลางคน
เข้ามาปรึกษาหมอเลยคนไข้บอกว่าเจ็บคอ
เจ็บตรงลิ้นไก่เหมือนกับมีกล้างติดคอ
ทีนี้หมอก็เดี๋ยวหมอดูให้คนไข้ไปทานปลามาหรือเปล่า
เร็วนี้คนไข้บอกไม่มีเลยค่ะหมอไม่ได้ทานปลามา
แต่ตอนก่อนจะมาหาหมอลองมาหมดแล้ว
ดื่มน้ำเยอะก็แล้วเอาข้าวปั้น
กลืนลงคอก็แล้วเพราะคิดว่ากล้างปลาติดคอ
ทีนี้พอหมอส่องกล้องไปดูแล้วก็แบบหายใจเข้าแบบ

คนไข้เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังนะ
ไอ้สิ่งที่คนไข้รู้สึกเจ็บคอเนี่ย
เพราะว่ามดมันไปกัดลิ้นไก่ของคนไข้อยู่
ทีนี้คนไข้งงเลยค่ะเอ๊ะฉันต้องทำยังไงต่อไป
แล้วมดกัดมันจะไต่ไปตรงจุดอื่นไหม
มันจะลงไปจนถึงหลอดลมหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

ตอนนี้มดตัวนี้มันตายแล้ว
แต่เขี้ยวของมดเนี่ยมันยังฝังอยู่
มันก็เลยทำให้คนไข้รู้สึกเจ็บ
ที่บริเวณลิ้นไก่ก็เลยเหมือนกับเจ็บคอ
แต่พอหมออธิบายแบบนี้คนไข้ก็ยังงง
เกาหัวเลยหมอคะคือตัดประเด็นไปเรื่องกล้างปลาติดคอ
เพราะไม่ได้ทานปลาแต่อันนี้มดอะมันเข้าไปได้ยังไงอะ
คือไม่ได้ไปกินพวกแกงไข่ใส่มดแดงหรืออะไรเลยเลยนะ

ซึ่งก็งงกันทั้งคนไข้งงกันทั้งหมอค่ะ
เพราะว่าหมอเองก็บอกว่าเคสแบบนี้หมอก็ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะเจอกรณีแบบนี้

ถึงแม้ว่าคนไข้กินไม่รู้ว่ากินมดเข้าไปตอนไหน
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นมดที่ปรุงมากับแกง
ความร้อนมันก็ต้องตายแล้วถูกป่ะมันจะไม่กัด
แต่กรณีแบบนี้หมอก็เลยคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมล่ะ
สมมุติว่ามันเป็นของทอดแล้วมดนี้มันยังเป็นอยู่
แล้วพอมันไต่อยู่บนของทอดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย

มันก็เลยยังมีชีวิตอยู่ไปกินไปกัดตรงลิ้นไก่
นะครับเออน่ากลัวจะเอาอะไรเข้าปากต้องดูหน่อยเนอะ

โดยเฉพาะสัตว์แปลกเนี่ยมากับอาหารเยอะเหลือเกิน